ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างแม่กับลูกคู่หนึ่งนะฮะ
คือคนที่เป็นลูกเนี่ยทำร้ายแม่ทุกวัน
ทำร้ายแบบชาวบ้านบอกว่าทำร้ายรายวัน อืม
ทนไม่ไหวนะครับต้องอัดคลิปแล้วเอาไปโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อร้องเรียนผ่านมายังสื่อมวลชนให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยหน่อย ค่ะ
นะท่านดูคลิปก่อนนะครับ
กระทืบ โอ้ยตายแล้ว บอกว่าไงพวกมึงอะ บอกว่าไง ต้น ต้น บอกนี่
ดิ ไม้อยู่ไหนวะ พอพอ แม่มึงนะเนี่ยไอ้
นี่ครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านที่เห็นคลิปนี้
เป็นครั้งแรกนะครับต้องรู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าโอ้โห
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะแต่เป็นลูกเนี่ยเป็นเป็นชายหนุ่มอย่าง
ค่ะทำร้ายแม่ขนาดนี้

จังหวะนี้คือวิ่งมากระชากศีรษะแม่

แล้วขู่ชาวบ้านไม่ให้มายุ่งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ

แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเห็นแบบนี้ทุกวัน

ทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิปเอามาโพสต์ในโซเชียล
เพื่อร้องเรียนผ่านยังสื่อมวลชนแล้วก็จะได้แจ้งเรื่องราวส่งต่อไปยังตำรวจให้มาช่วยหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลทรัพย์สมออำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
กับแม่แม่แท้เลยนะฮะก็คือขอเงินแม่ไปซื้อยา จะเอายามาเสพอีกแต่ว่าแม่ไม่มีให้พอไม่มีให้ก็ทะเลาะกันก็ทำร้ายแม่นะครับบางทีก็ไปคุกคามข่มขู่เพื่อนบ้านก็มีนะครับไปขู่ไปทำร้ายเขาไถเงินเขาไปซื้อยาเสพติดจนเพื่อนบ้านเนี่ยหวาดผวากันไปหมด
เจ้าของคลิปบอกว่าที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้นะครับ
วัยยี่สิบห้าปีเนี่ยนะเคยถูกส่งไปคุมประพฤติ มาหลายครั้งแล้ว
ได้ปล่อยตัวมาอีกแล้ว ถามว่าปล่อยตัวมายังไงก็คือ
แม่ก็สงสารลูก ไปประกันตัวออกมา แล้วออกมาก็โดนแบบเนี้ย ค่ะ ก็หัวอกคนเป็นแม่นะคะ
นี่ฮะ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อนบ้านบอกว่าโทรแจ้งตำรวจตลอดนะครับ
ที่ผ่านมาตำรวจก็มาคุมตัวไปหลายครั้งจนพักหลังตำรวจไม่มาแล้ว

ก็มาคุมตัวไปไปดำเนินคดีแม่เขาก็ด้วยความเป็นแม่
ก็ไม่อยากดำเนินคดีลูก หรือถ้าลูกถูกจับยาเสพติด
แม่ก็ไปประกันให้แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ตลอด
แต่ครั้งนี้เนี่ยหนักเหลือเกินนะฮะ
ฝ่ายผู้เป็นแม่เนี่ยตอนนี้ ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหสภาพนี้บอบช้ำมาก
บางทีใช้มีดแทงแม่ก็มีนะ

เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะฮะก็หวังว่า คุณแม่จะไม่เจออะไรที่มันเลวร้ายกว่านี้ก็แล้วกัน ครับใช่ค่ะก็ อยากให้ตำรวจอดทนหน่อยนะคะมาทุกครั้งเถอะค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ต้องรอฟังเหตุผลให้ตำรวจเขาก่อนนะ ใช่
ผลแบบไหนอะไรยังไงจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า ค่ะ